ที่จังหวัดบุรีรำนะคะดูความคืบหน้าคดีผัวโหดหน่อยค่ะ
เมาเหล้าแล้วก็มาง้อขอคืนดีเมียนะคะ
แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะก็เลยใช้มีดแทงเมียก่อนนะ
แทงเมียคนแรกก่อนนะบาดเจ็บ
หลังจากนั้นแทงน้องเขยที่เข้ามาห้ามอีกหนึ่ง

แทงเพื่อนบ้านที่เข้ามาช่วยระงับเหตุตายเลย

คือวันนี้เขาติดต่อญาติบอกอยากจะขอเข้ามอบตัว
เพราะช่วงที่เขาหนีอดข้าวอดน้ำสามวัน
และแถมได้รับบาดเจ็บด้วยบอกหนีไม่ไหวแล้ว

ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในสมการเพียรอายุห้าสิบสี่ปี
มามอบตัวกับตำรวจสพลหารทรายค่ะ

ผู้ต้องหาติดต่อโทรศัพท์นะคะกับญาติ
ให้ประสานมารับตัวที่หมู่บ้านโคกรัง
ตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งจุดนี้เป็นบ้านแม่ของผู้ต้องหาเอง

บอกตำรวจพาไปกราบเท้าแม่หน่อย
อยากจะขอโทษแม่ตอนนี้แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่

ขอให้พาไปทำแผลที่โรงพยาบาลหน่อย
เพราะก่อนหน้านี้ถูกขวดตีที่หัว
ซึ่งเป็นผลมาจากวันเกิดเหตุและไม่กล้าไปหาหมอ
ส่วนช่วงของการสอบสวน

เล่าให้ฟังแบบนี้วันนั้นผมเมา
ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปง้อเมีย
เมียชื่อว่านางสวรรค์การเพียร
แต่เมียไม่ยอมขอคืนดีด้วย
เพราะว่ากลัวถูกทำร้ายอีกทำให้โมโห
ชักมีดปลายแหลมไล่แทงเมียตัวเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นน้องเขยค่ะชื่อว่านายสมบัติพุทธเคนเข้ามาห้าม
ก็ถูกแทงอีกที่ข้อมือได้รับบาดเจ็บ
อีกคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ท่าไม่ดี
เป็นเพื่อนบ้านชื่อวนายวิชิตแบะสกุล
วิ่งเข้ามาช่วย วิ่งเข้ามาแย่งอาวุธมีด
ทำให้ถูกแทงที่หน้าท้องสองแผลเสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุเขาบอกเขาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
นอกจากนี้รับสารภาพถึงสาเหตุด้วย
บอกว่าโกรธแค้นที่เมียไปมีชายอื่น
แล้วกลับมาขโมยไม้กับสังกษีเก่าด้วย
ซึ่งเก็บไว้ในห้องน้ำจะให้ลูกสาวเอาไปขาย
วันเกิดเหตุตั้งใจไปเจรจากับพันรยา
แต่เขาไม่ยอมคุยด้วยและแถมวิ่งหนีด้วย
จนเกิดเหตุชุนละมุนขึ้นชุนละมุนขึ้น
บาดเจ็บไปสองเสียชีวิตไปหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าช่วงที่ชักมีดออกมาแทงสวนออกไป
เขาไม่รู้จริงว่ามันไปถูกใครบ้าง
หลังก่อเหตุถามว่าหลบหนีไปไหน
เขาบอกไปเรื่อยแต่ไม่กล้ากลับบ้านเพราะกลัวถูกจับ
อาศัยนอนตามกระท่อมร้าง อดข้าวอดน้ำจนหมดเรี่ยวแรง
หลังจากนั้นตัดสินใจเดินเท้าไปที่บ้านแม่
และญาติก็มาเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวนี่แหละนะคะ

ผู้อื่นพยายามฆ่าพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและนำตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ